คุณผู้ชมครับหลังจากที่สองวันก่อนนะฮะคุณอุ๊บ

แต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงหรอกนะครับ
แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งหลุดออกมา
ว่าเนี่ยนะเดี๋ยวคุณอุ๊บจะมีการเสนอเงินสามล้าน
ให้กับพ่อแม่น้องชมพู่นะสุดท้ายแล้วเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยเพราะว่าคุณอุ๊บบอกว่าคุณอุ๊บไม่ได้เสนอแล้วพ่อแม่เองก็ไม่ได้มาขอเงินก้อนนี้ไปแล้ววันนั้นเองก็ไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้แล้วไม่ได้ให้อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
วานนี้เนี่ยพ่อแม่ของน้องชมพู่เองต้องเดินทางไปที่สพกกตูมที่มุกดาหารเพื่อไปลงบันทึกประจำวัน
เนื่องจากว่ามีสื่อออนไลน์สื่อหนึ่งแล้วก็ชาวเน็ตจำนวนหนึ่งเสนอข่าวและแสดงความคิดเห็นพาดพิงว่า
แม่ของชมพู่เนี่ยรับข้อเสนอเงินสามล้านบาทจากคุณอุ๊บวิริยะ
เพื่อเตรียมสร้างหนังเรื่องบ้านกกอกโอ้โหก็ทำให้แม่น้องชมพู่ค่อนข้างจะเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง
แม่ของน้องชมพู่เองยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าจากการที่ ได้คุยกันกับคุณอุ๊บเนี่ย
เธอยังยืนยันว่าแม่เนี่ยไม่ต้องการให้สร้างหนังเพราะว่าคดียังไม่จบตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
พร้อมย้ำว่าไม่มีการพูดคุยกันเรื่องเงินจำนวนสามล้านนั้นแต่อย่างใด
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ต้องถามไปยังคุณอุ๊บ
คุณอุ๊บวิริยะก็บอกว่าข่าวนั้นไม่เป็นความจริง
วันที่ไปคุยกับแม่ชมพู่เนี่ยแค่เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คุณอุ๊บก็เคยช่วยช่วยเหลือครอบครัวของจ่าที่กระดาษยิงที่โคราช
ถ้ากับคุณผู้ชมจำได้นะครั้งนั้นก็มีการเปิดรับเงินบริจาคไป
ได้เงินสามล้านไปก็โอนไปให้คือมีการบอกเล่าให้ฟัง
ว่าเคยทำแบบนี้แต่ไม่ได้เสนอเงินให้กับแม่ชมพู่เลย
ไม่ได้บอกเลยว่าจะให้เงินกับแม่ชมพู่
ที่เดินทางไปเนี่ยนะฮะไม่ได้ให้อะไรกับใครเลยด้วยซ้ำไป
พอเกิดเรื่องมามีข่าวนี้ออกไปอดตกใจเสียใจมาก
แล้วขอประกาศว่าขอระงับการสร้างซีรีส์กกอกไว้ก่อน
โดยบอกว่าได้บอกกับในทุนแล้ว
รอให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปก่อนสักสี่ห้าปี

แล้วรับปากกับแม่ของชมพู่แล้วว่าจะเดินทางไปร่วมทำบุญครบหนึ่งร้อยวันกับชมพู่
ก็จะเดินทางไปตามที่มีการพูดคุยและตกลงกันไว้
เอาเป็นว่าเรื่องเงินสามล้านบาทไม่เป็นความจริงนะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็พบศพน้องตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
นอกจากประเด็นหลักเรื่องของคดีที่เป็นตัวตั้งต้นแล้วเนี่ยนะคะมันมีประเด็นย่อยงอกออกมาเต็มเลย
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความเชื่อเรื่องของหมอธรรมเรื่องของสินแส
เรื่องของร่างทรงที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟไปที่บ้านกกอก
นี่ค่ะอีกหนึ่งท่านเขาอ้างบอกว่าเป็นร่างทรงแห้งเจีย
ชื่อจริงก็คือในรุ่นแซ่ลิ้วนะคะเมื่อวานนี้ก็ไปเหมือนกันนะ
เอาแทร่ฟาดที่พื้นทำไมอะ ฟาดนะคะฟาดที่พื้นแบบนั้นคือเขาทำพิธีของเขาอะค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะเดินทางขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
นักข่าวของเราก็ตามไปด้วยค่ะ คุณเห็นไหมระหว่างเดินทางขึ้นไป
นักข่าวของเราก็คุยทีนี้ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปเขาก็แม้จะไป ที่ไหน
ก็ต้องขอเจ้าที่ก่อนใช่ไหมเขาก็เลยทำพิธีเปิดป่าเปิดทางนะคะ
ว่าสามารถที่จะขึ้นไปได้หรือไม่ ทำพิธี โป้ยเสียง ทายผลทำนายปรากฏ ว่า สิ่งที่มา เฝ้านี่ก็คือว่า จะมี เจ้าเขาเจ้า ป่า
ตอนนี้เอาคำถามนี้ก่อนจับคนร้ายได้หรือไม่เขาบอกยังจับคนร้ายไม่ได้
จากนั้นร่างทรงได้เสียงทายว่าขอให้ขึ้นเขาเปิดทางได้หรือไม่
ผลทำนายออกมาว่าได้ก็คงได้แหละเพราะว่าเขาขึ้นไปกันหลายครั้งแล้วนะคะ
จากนั้นแทร่มังกรเมื่อสักครู่ที่เตรียมมาก็สะบัดลงพื้นไร่รำ
เป็นการปัดเป่าดวงวิญญาณให้เปิดทางให้ทุกคนขึ้นไปนี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้มีการทำพิธีแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยพอเดินไปได้หกร้อยเมตร
มีการสั่นกระดิ่งด้วยสั่นกระดิ่งจุดทูบเผากระดาษ
เปิดทางขึ้นเขาเดินไปได้สักประมาณหกร้อยเมตร
ก็ไปเจอโขดหินใหญ่นะคะโขดหินใหญ่ตรงนี้ทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกตว่าเป็นด่านแรกเลยนะ
ที่เด็กสามขวบก็คือน้องชมพู่เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไป บนภูเหล็กไฟเอง
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคแรกที่น้องต้องเจอนะคะร่างทรงเองก็ยืนยันว่าชมพู่เนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเขาเองและมีคนร้ายอุ้มน้องไปวางไว้ตรงที่จุดพบศพนะคะ
พอเดินไปอีกสักร้อยเมตรคุณผู้ชมดูตามภาพไปด้วยนะคะ
เดินไปอีกร้อยเมตรจู่ร่างทรงเฮ่งเจียเนี่ยก็บอกว่าให้ทุกคน เงียบนะคะ
ฟังเสียงแล้วก็เดินตามเสียงนั้นไปค่ะจนไปพบโขดหินเมื่อสักครู่
พอพบร่างทรงบอกว่าวิญญาณบนเขาเนี่ยหนีมาซุกอยู่ในโขดหินเมื่อสักครู่
เห็นไหมที่เอามือไปแตะค่ะคือลักษณะคือแตะสัมผัสวิญญาณเนี่ยนะคะ
เดินต่อไปอีกสองร้อยเมตรค่ะไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
นี่ขึ้นเขาก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะอ่านี่ นี่ทำทำท่าเปิดเขาค่ะ
พิธีเปิดเขาเปิดทางให้นักข่าวของเราให้ทีมงานขึ้นไปได้นะคะ
ปล่อยพลังไล่วิญญาณอะไรนะ เออนั่นแหละค่ะ
พอเดินไปได้สองร้อยเมตรคุณ ร่างทรงแห้งเจียบอกว่าเหมือนใครมาผลักผม
เพราะว่ามีจังหวะหนึ่งเหมือนเขาเซจะล้มบอกว่ามีใครมาผลักผม
เจ้าตัวบอกว่าถูกวิญญาณที่เฝ้าภูเหล็กไฟขัดขวาง
ขัดขวาง สะดุดเองหรือเปล่าคุณ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่บอกว่า อ่า มีคนมาผลัก
เขาบอกว่าวิญญาณที่เฝ้าบนภูเหล็กไฟขัดขวางไม่ให้เขาเดินทางไปที่จุดพบศพน้องชมพู่
เขาก็เลยต้องปล่อยพลังค่ะเพื่อไล่วิญญาณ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
พอไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่นี่คืออุปกรณ์ในการประกอบพิธี
อย่างแรกเลยคุณผู้ชมเห็นนะคะทงสีดำ
ทงสีดำหมายถึงเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้ายพูดผีปีศาจ
ต่อมาทูบทูบไว้ขอขมาขอสิ่งที่หวังให้บรรลุผลสำเร็จ
กระดิ่งเอาไว้ทำอะไรสั่นเรียกเทพยดาและวิญญาณร้าย
ดาบปราบมารคุณผู้ชมดูตามนะคะ
ดาบปราบมารเอาไว้ทำลายวิญญาณร้ายพูดผีปีศาจ
โดยวิธีการคือปักลงดินเพื่อทำลายล้างมนต์ดำคุณสัยทั้งหมด

อันต่อมาคือปั๊วโป้ยปั๊วโป้ยคืออะไรอะ
นั่นไงปั้วโป้ยเป็นไม้เสี่ยงทายนะคะ
ไม้เสี่ยงทายพยากรค่ะ
ต่อมาแทร่มังกรแทร่มังกร
เอาไว้ไล่วิญญาณร้ายออกจากพื้นที่โดยสะบัด
ฟาดลงพื้นดินแรงเมื่อสักครู่ท่านได้เห็นแล้วนะคะ
ต่อมามีกระทงห้าทิศประกอบด้วยกระดาษรูปทหารผี
และงูพิษร้ายเอาไว้เผาค่ะเผาทำไมอะ
เอาไว้เผาให้สัตว์ร้ายเหล่านี้ตามไปหลอกหลอนคนร้าย
คือไปกดดันคนร้ายให้มามอบตัว
ตะขาบกระดาษลูกสมุนร่างทรงแห้งเจีย
อันนี้เอาไว้เผาค่ะเผาเอาไว้หลอกหลอนคนร้ายเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมทีเด็ดอยู่ตรงนี้ตามมาค่ะ
จังหวะที่มีการประกอบพิธีระหว่างที่ร่างทรงเฮ่งเจีย
ทงดำไปมาแล้วนี่จังหวะนี้ค่ะ ทูบที่จุดแล้วเป็นกรรม
นี้เขาบอกว่าร่างทรงบอกนะบอกว่าคนร้ายนะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะร่างทรงบอกนักข่าวว่าคนร้ายเป็นคนใกล้ชิดชมพู่ ก่อเหตุคนเดียวคนร้ายมีวิชาอาคมแข็งแกร่งแล้วสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรผิวสองสี แล้วหลัง
น้องชมพู่เพื่อนำไปทำคุณสัยแต่ขอไม่บอกว่าเป็นใคร
และอีกสามวันเจ็ดวันคนร้ายจะมอบตัวในที่สุด
ใครโกนผมอะ ใครโกนหนวดอะอ่าคุณผู้ชมลองคิดดูเอาเองแล้วกัน
ดูมีความเชื่อมโยงนะ อ่าหลังจากลงจากภูนะฮะ
ร่างทรงไปที่บ้านของน้องชมพู่เลยแล้วมีอาการแปลกนะฮะ
แล้วบอกกับพ่อแม่ชมพู่ว่าอดทนนะเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลาย
จากนั้นร่างทรงทำพิธีเลยครับทำพิธีกับพ่อแม่ชมพู่
ใช้ทูบป้ายหน้าอมทูบทำแบบเดิมอีกนะฮะ
ทีนี้ไปถามไปถามเพื่อนของร่างทรงอีกคนที่มาด้วยกันว่า
พวกเขาทำพิธีเผาตะขาบเผางูเผาทหารไปจัดการแล้ว
ซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่วันคนร้ายจะร้อนรนและออกมามอบตัวเองนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีของร่างทรงคนหนึ่งที่ไป
คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรสุดแท้แต่ละกัน
มันเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกเนี่ยเผาตะขาบ
เขาตะขาบให้ไปจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวคนร้ายจะมามอบตัว
ตะขาบเป็นสมุนของเฮ่งเจียไง อ่านั่นแหละฮะนะครับอืม
เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของคดีความก็ยังดำเนินต่อไป
คือมันเป็นเส้นเรื่องสองเส้นที่มันคู่ขนานกันไป ใช่ใช่
ความเชื่อกับเรื่องของกฎหมายนะครับ ค่ะช่วงนี้ละล่ามภาษามือของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรค่ะ ครับ นั่นคือบรรยากาศที่บ้านกกอกนะคะ
พาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศที่อุบลราชธานี
มันเกี่ยวเนื่องกับบ้านกอกเพราะว่าปกติแล้วนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนจะอยู่ที่บ้านกอกแต่เมื่อวานนี้ไม่อยู่ค่ะ
ออกนอกพื้นที่นะคะไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ไปเจอกับคุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ที่เขาไปปิดภารกิจเงินบริจาคน้ำท่วมเมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะ
มีโอกาสพบปะพูดคุยกันค่ะระหว่างสองคนนี้นะคะ
คุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
คือภารกิจของสองคนนี้คือเขาไปมอบรถพยาบาลสิบแปดคัน
เรืออีกสี่ลำได้เงินที่เอาไปซื้อเนี่ย
เป็นเงินมาจากเงินบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วม สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
และไปร่วมพิธีวางศิลาเริกรูปปั้นกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
ทุ่งศรีเมืองจังหวะนั้นแหละ
ลุงพลกับป้าแตนมาร่วมงาน ลักษณะออกอีเวนต์นะนะ มาร่วมงานพอดี ครับ
ก็เลยได้มาเจอกันถ่ายรูปทักทายพูดคุยกัน

คุณบินได้พูดคุยอย่างใกล้ชิดกับลุงพล
พูดเรื่องอื่นด้วยแหละให้กำลังใจด้วยแหละ
แล้วก็บอกว่าอ้าวลุงพลหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
หล่อกว่าเขานิดนึง
เอาไปฟังช่วงที่เขาพูดคุยกันค่ะ
อะไรเลยผมไม่รู้ แต่บริสุทธิ์ อย่าไปอย่าไปอะไรมากมายจิตใจสบายสบายจิตใจเอาแบบสบายเลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องอะไรเลย เราดี บริเวณมณฑลพิธีเลยนะครับ
เราไม่ได้ทำสิ่งนั้นมันจะช่วยเรา ว่า ดูหน้าตาก็ รอผมนิดนึง โอเคนะครับผม อ้าวอ้าวคนดังกับคนดังไปเจอกันซะแล้ว คนดังกับเจอ
คนดังกับคนดังเจอกันแล้วก็หล่อทั้งคู่นะคะ
ขณะเดียวกันแม้ว่าลุงพลกับป้าแตนจะไม่อยู่บ้าน
ก็พาคุณผู้ชมกลับไปอีกบินกลับบ้านกอกอีก
เพราะว่าช่วงนี้กำลังต่อเติมบ้าน
และคนใจดีหลายคนก็บริจาคหลายอย่างไง

บางคนก็บริจาคกล้องวงจรปิดก็คือหมอปลาใช่ไหม

อะไรก็ว่ากันไปเอาดูความคืบหน้ากันหน่อย
บอกว่าตอนนี้ติดตั้งประตูปูกระเบื้องพื้น
สอบถามช่างคาดว่าอีกสามวันค่ะพื้นจะเสร็จ
หลังจากนั้นจะทาสีฝ้าเพดาน
ทาสีฝาผนังบ้านด้านในด้านนอก
นี่แกฉาบเสร็จแล้วเนี่ยปูกระบงกระเบื้องไป

ช่างจะเริ่มทำห้องน้ำทำที่หลังเลยนะคะ
และช่างก็บอกว่าการก่อสร้างและการต่อเติมทุกอย่าง
จะต้องเสร็จทันวันเกิดลุงพลแน่นอน
เพราะว่าลุงพลเกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนร้ายนะครับ
ก็อย่าเพิ่งมั่นใจกันไปนะฮะ